พี่พกแล้วก็วุ้นเส้นด้วยแต่ว่าพอเราขึ้น

เลย อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อ๋อ อ๋อวันนั้นเหมือนเหมือนอ๋อพี่เขาจะมีงานต่อหรือเปล่าของที่แกรมมี่มอลล์อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ติด อ๋อ อืม อืม อืม อันนี้คือเราทราบใช่ไหมคะ เรารู้ใช่ไหมว่าแบบเราขึ้น แล้วแบบ พี่ วุ้นกลับเลย อะไรอย่างเงี้ย มีใครแบบได้บอกเราหรือไหมเอ่ย? ว่า พี่เขาไป เลย อ๋อก็ไม่นะคะไม่ไม่ได้แปลว่าอะไรมั้งไม่รู้เหมือนกันชาก็ไม่ทราบไม่ได้คุยเลยอะค่ะ เออ

ผ่านค่ะใช่แต่เขาก็มีเพื่อนๆของเขา
ก็มีเพื่อนๆของชา อืม ดูดูเหมือน
แต่หลายคนว่าอ้าวทำไมพี่วุ้นเส้นถึงกลับอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างงี้ตอนนั้น ไม่มั้งฉันไม่อยากคิดอะไรแบบนั้นน่ะ ก็ ต้องถาม อืม

ไม่ได้อยากจะคิดอะไรแบบนั้นนะคะ อืม ค่ะ
ไม่เหงาเลยค่ะ เพื่อนโสดเยอะมาก เออ ฉลอง

เพื่อนโสดไปกับรัศมีแขไปอะไรอย่างงี้กลุ่ม เพื่อนเฮลเฮลอะไรอย่างเงี้ย เออ

ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะแต่ตอนนี้ ยังไม่มีใครที่ ใช่ค่ะ อืม หนึ่ง

สนิทกับบิ๊ก กับบิ๊กไม่

ไม่มีคนในวงการ ไม่มีค่ะ
ก็มีบ้างก็มีบ้าง แต่ก็ยังไม่ อืมมีข่าว

ฟิล์มรัฐภูมิ ฟิล์มรัฐภูมิ อ๋อใช่ค่ะ

ขายชาทำทำเว็บไซต์ทำเว็บไซต์เอาของไปขาย ซึ่งลิปสติกของชา ก็เอาไปขายในนั้น ก็เลยก็เลยคุยก็คือคุยเรื่องงานอ๋อไปขาย

ธุรกิจทำธุรกิจ ใช่ทำธุรกิจแล้วก็รู้สึกว่าเออก็เป็นก็คุยคุยกันก็สนิทใจแล้วก็ แล้วก็เหมือนอยู่ด้วยแล้วก็มันก็สนุกดี แต่ดูเหมือนไม่มีโอกาสคลิกไหมคะกับฟิล์มเนี่ย ไม่อะค่ะ ทำไม
ไม่ไม่คือชา มันไม่
มันไม่ได้รู้สึก ตอนนี้ฉันยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เลยนะ เป็นเพราะเราไม่เปิดใจหรือยังไง
อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เปิดใจเอาจริงๆเราก็เจออะไรมาพอสมควรอะ เรามีแฟนมามันสามปีกว่าเราก็อยากจะเบรกบ้างนะจริงๆมันก็ เหนื่อยอะแบบ อยากทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำรู้จักตัวเองให้มากขึ้นรู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร ให้มัน แบบมากขึ้นกว่านี้ อ๋อ เออ อื ม พี่ฟิล์มมีมาจีบ หยอกหวานอะไรเราบ้างไหม เออถ้ามาจีบก็ถ้าเราถ้า

เคไหมถ้าพี่ตีมาจีบ ถ้าพี่ตีมา
ถ้าตอบไม่ได้จริงๆอะฉันไม่รู้ฉันจะพูดยังไงอะเพราะว่า เออ มันมันยังไม่ได้
คิดอะไรประมาณนั้นหัวเราะอะไร อะไร

ถ้าเกิดพี่ฟิล์มจะแบบมาทำความรู้จักมากกว่าการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย

เงี้ย ก็มีมีก็มีคนที่แบบเขาอยากจะคุยกับเราก็มีบ้างค่ะแต่ก็ถ้าไม่ได้อะไรดอกไม้ก็ดอกไม้ดอกไม้แล้วมันก็คือดอกไม้ ก็คือของ
พี่พก มีของพี่พกส่งมาไหมครับ ไม่

ติด ว่าตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหม ไม่ได้ติดต่อเลย
นไทน์มีแบบออก ไปเพื่อน อืม
คุยกันเหมือน พี่เหมือนน้องเลยนะ ไม่ได้มีอะไร ปกติ

ถ้าเป็นคนตัดเราน่ารเลย
ก็คือจะไม่หวนไปคืนกับคนเก่าแน่นอน
อะไรอย่างงี้ เราต้องดูต่อไปเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ อะ ย้อนถามนิดนึงตอนที่มาร์ชบอกว่าไม่ได้ไปเจอที่ทองหล่อ แต่น้ำชาบอกไม่ เจอแต่ มาร์ช บอกครับ อืม เออ ใช่ แต่ มาร์ชบอก
ว่าเจอ เออเริ่ม โอเค ไม่มันมี
ดอืม ก็ ตอนแรกอะค่ะที่ที่พี่ถามมาฉันก็

แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปคลุกคลีด้วยไม่ได้อะไรแต่ก็เป็นส่งข่าวแล้วก็
ก็เลยแบบก็เลยไม่รู้
ว่าจะจะทำยังไงก็คือเจอค่ะ แต่ว่าเจอแบบ ผ่านๆก็คุยกันนิดหน่อยก็เราเคยร่วมงานกันตั้งหลายเดือนนะคะ อ๋อ อ๋อ

ผิดนะชาก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้พูดผิด
คือเราอาจจะอย่างเขาคิดว่ามัน เพิ่งเจอ
แต่ชาคิดว่ามันประมาณเกือบสองเดือนแล้ว อืมอืม
ชาก็พูดว่าอ๋อไม่เจอนานแล้ว

อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ ว่าแต่เราใช่เราเจอกันครั้ง
อื ม น้องมีถาม มีไลน์มาถามไหมคะว่าทำไมตอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีอยู่แบบเฮ้ยโอเคนะที่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยชาก็

ก็ไม่ได้พูดไม่ใช่ไม่ได้ไม่พูด
ความจริงค่ะเราก็พูดความจริง ค่ะก็ ก็ก็ตามนั้นแต่เราแค่อาจจะเข้าใจคนละ อื ม
เขาพูดว่าเขาเพิ่งเจอแต่ว่าฉันพูดว่า

ซึ่งเกือบสองเดือนที่ผ่านมา
แปลว่าไม่เจอนานแล้วของชาไงเข้าใจปะคะ ค่ะ อืม

จ้า ขอบคุณค่ะขออินเสิร์ตเนอะ